เมาอย่าขับเลย แล้วรถใหญ่ด้วย รถพ่วงสิบแปดล้อฮะ อืม ค่ะ
คนขับเนี่ยจอดเข้าข้างทางแล้วแต่ก่อนที่จะจอดเนี่ยไม่รู้ไปชนใครเข้ามาบ้าง
เพราะว่ารอบรถลอยเสียหายเต็มรอบคันเลยฮะโอ้โหพี่ไปชนใครมาหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจภูทรโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับเนี่ยฮะ เข้าตรวจสอบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้
นี่จอดอยู่บนถนนมิตรภาพนะ นะฮะเขตพื้นที่ตะบนทานปราศาสตร์
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาหลังจากรับแจ้งว่ามีคนมานอนฟุบ
หลับคาพวงมาลัยอยู่ครับ ที่เกิดเหตุนี่ฮะ รถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้แหละ
ทะเบียนเจ็ดศูนย์ขีดศูนย์สามสองสามหลับสบายเชียว นะครับ
เป็นทะเบียนจังหวัดกาลสินจอดอยู่ริมถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้า
สภาพด้านหน้ารถเนี่ยโอ้โหรอยเฉียวชนพังเสียหายเยอะเลยครับ
เพราะไม่รู้ใครเป็นยังไงไปเคาะปั้งปั้งปั้งปั้งนะฮะ
ดูหน้ารถดิ ดูสภาพรถแล้วแบบโอ้โหไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้างจริง
ใช่ทราบชื่อคือนายสุขสรรพรมจักรอายุสี่สิบหกปีครับ
เขาเป็นชาวกาลสินเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้
เมาแหละดูออกนะพูดจาวกบน
ตำรวจสันนิษฐานว่าสุขสรรค์เนี่ยน่าจะดื่มสุรามาหนักเลยแหละ
เพียบมานะครับแต่ยังฝืนขับรถมาตามเส้นทาง
ไม่ทราบหรอกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างถึงหน้ารถถึงพังขนาดนี้นะฮะ จนเขาคงขับต่อไปไม่ไหวก็เลยจอดรถบริเวณดังกล่าวจากนั้นก็มีพลเมืองดีโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่
ไปตรวจสอบครับ ก็นำตัวคนขับส่งตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ที่โรงพยาบาลโนนสูงนะครับแล้วก็ประสานไปยังพื้นที่ใกล้เคียง
ถามหน่อยว่ามีไหมมีรถคันไหนหรือใครไหม
ที่โดนรถพ่วงสิบแปดล้อชนเข้าไปเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวมาถ้ามีมาแจ้งตำรวจจะได้เพิ่มไปในสำนวนแล้วก็จะได้ดำเนินคดีในข้อหา
แล้วขับต่อไปครับ ลองตรวจสอบดูนะคะใครที่เจอรถคันนี้นะคะ
คนขับอยู่ในสภาพนี้ค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุมา
ชนมาอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ